สวัสดีครับมากับรอยยิ้มเพราะว่าทีมชาติไทยนั้นประสบผลสำเร็จในการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ
หนึ่งคะแนนอันล้ำค่าทำให้ไทยนั้นสามารถไปต่อได้ในการแข่งขันเกมที่สองและเกมที่สามในการแข่งขัน
ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีเพื่อคัด สาม ทีมไปเล่นในโอลิมปิกเกมรอบสุดท้าย
ติดตามความเคลื่อนไหวนะครับเกมที่สองวันเสาร์นี้เจอกับญี่ปุ่นเต็งหนึ่งของกลุ่มบี
ซึ่งไทยจะได้วัดเลยครับว่าศักยภาพของเรานั้นพร้อมที่จะสู้ในระดับเอเชียหรือยัง
ติดตามความพร้อมได้จากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
หลังเสร็จสิ้นภารกิจในเกมแรกครับซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือใหญ่ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ
ก็ได้ให้นักเตะพักฟื้นสภาพร่างกายโดยไม่มีการฝึกซ้อมนะครับ
ในช่วงเช้าที่ประเทศกาต้าตามเวลาท้องถิ่นครับ
ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุญสือใหญ่ของทีม
ได้ให้นักเตะที่ลงเป็นสิบเอ็ดตัวจริง
สระว่ายน้ำเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อ
และช่วยในกระบวนการเมตาบอลิซึมของร่างกายนะครับ
ส่วนนักเตะที่ไม่ได้เป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนั้น

โดยซิโก้เกียรติศักดิเสนาเมืองนั้นเปิดเผยว่า
วันนี้นั้นไม่ได้ให้นักเตะทำการฝึกซ้อม
เนื่องจากเกรงว่านักเตะจะเกิดอาการบาดเจ็บนะครับ
ขณะที่เจนรบสัมภาวดีที่เมื่อวานนี้ต้องโดนเปลี่ยนออกนั้น
เชื่อว่าจะสามารถลงเล่นในเกมที่จะพบกับญี่ปุ่นได้อย่างไม่มีปัญหาแต่อย่างใดครับ
นอกจากนี้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุญสือใหญ่ทีมชาติไทยยังเปิดเผย
ในเกมระหว่างญี่ปุ่นกับเกาหลีเหนือที่ลงแข่งขันเมื่อวานนี้เช่นกัน
โดยเปิดเผยว่าทีมชาติญี่ปุ่นนั้นมีจุดเด่นที่การโยนลูกเตะมุมที่แม่นยำนะครับ
แล้วก็เป็นจุดเด่นมาตั้งแต่สมัยที่อุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยแล้ว
ลูกอันตรายของญี่ปุ่นก็ลูก set piece
เพราะว่าญี่ปุ่นเขามีผู้เล่นสูงใหญ่
ได้ว่าเมื่อวานเขาได้ประตูเร็วจากการเล่น corner kick แล้วก็ไม่มีคน mark นะครับ
อันนี้คือจุดแข็งของทีมญี่ปุ่นนะครับ
เราก็ต้องหาวิธีการป้องกันนะต้องไม่ฟาวด้านข้าง
แล้วก็จริงแล้วเนี่ยโค้ชโชคก็ยังบอกว่าจริงแล้วมีโอกาสที่จะ เติมเกมได้ดี
ว่าญี่ปุ่นเนี่ยก็ไม่ได้ดีกว่าซาอุมากมายนักนะครับ
ฉะนั้นเราก็เชื่อว่าถ้าเด็กทุกคนยังรักษาฟอร์มการเล่นที่เหมือนกับเกมแรกได้อยู่นะครับ
ก็เป็นเกมที่น่าสนุกนะครับ
อย่างไรก็ตามในส่วนของเกมบุกเชื่อว่าทีมชาติไทยนั้นไม่เป็นรองครับ
และจะสามารถสู้กับทีมชาติญี่ปุ่นได้อย่างแน่นอนครับ
ขณะที่ในส่วน สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทีมชาติญี่ปุ่นนั้น
ซิโก้เกียรติศักดิเสนาเมืองบอกว่า

หรืออาจจะมีนักเตะรายใหม่แทรกเข้ามาก็เป็นไปได้ครับ